มาถึงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อโต้ยจากจังหวัดอุบลราชธานีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พิเศษทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรานะครับจากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
กุญแจแต่ละดอกนั้นมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาทีซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะมีเงินโบนัสจำนวน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่โชคเหมือนกันนะในวันนี้
ลุ้นนะครับผมเอาใจช่วยนะครับพ่อและครอบครัวขอให้โชคดีครับ ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องลำไยไหทองคำครับ ค่ะ
จากที่ขายปลีกก็เริ่มเป็นส่ง ปล่อยเครดิตเหมือนกับว่าให้เขาค้างค่ะ ช่วงแรกเนี่ยจ่ายดีค่ะ แต่ก็ขอค้างเพราะว่าเหมือนกับว่าคุ้นเคยกันแล้ว
แล้วก็หนูก็รับซื้อปลาเหมือนเดิมไม่ได้
ก็เลยเป็นหนี้ธนาคารอยู่
หนี้ก้อนนี้มันก็ทำให้ครอบครัววิกฤตนะคะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำว่าเดอเดี่ยงด่าง
สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า

พลาดไม่ได้จะได้ลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านนะครับ

ถูก

คำว่าเด๋อเดี่ยงด่างนะครับ

ชธานีได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ถ้าอย่างนั้นมาลุ้นกันต่อเลยนะครับ ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องระแวกบ้านครับ ค่ะ
ภาระหนี้สินตัวสองธนาคารนี่ มันมาทำให้ผมต้องนอนไม่หลับทุกคืนทุกคืน
เลขสามตัวหน้า บนเสาไฟฟ้านี้คือเลขอะไร

ถูกถูกถูกถูกถูก

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก ผิดครับ
เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เป็นไร
เพราะว่าเลขสามตัวหน้าบนเสาไฟฟ้านี้คือตัวเลือกที่หนึ่ง
พ่อไปเลือกตัวเลือกที่สองแม้ถ้ากระเทิบขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งนะ

เอาละครับตอนนี้เพิ่งพลาดไปข้อเดียวแต่อย่าเพิ่งใจเสียนะ
ยังเหลืออีกสองข้อที่ให้ลุ้นนะครับ
มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องปลาส้มครับ
ที่ออกหาปลาทุกวันนี้ก็ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
การจะไปหาปลามันลำบากมากแต่พวกเราช่วยกันไปหากินด้วยกันอยู่เคียงข้างกันเราก็มีความสุขค่ะ
ทำปลาต้มใส่ถุงนะฮะถุงละสองชิ้นจำนวนสิบสองถุงภายในเวลา สามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาสามนาทีที่เราให้แม่แดงนะครับและน้องจิ๊บเอาไว้นะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น สองนาทียี่สิบแปดวินาทีครับ
ก็เลยทำไปได้แล้วสองข้อตอนนี้ครอบครัวของพ่อโต้ยจากอุบลราชธานีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ข้อต่อไปที่เหลือ เป็นของเด็กน้อยภายในบ้านหลังนี้ครับก็คือน้องฟิล
คือเรื่องภาษาไทยปสามครับ
หนูชอบออกเรือไปหาปลากับตาตุ๋ย แต่ตาตุ๋ยไม่ให้หนูไปเพราะกลัวหนูตกน้ำ
หนูก็ขอร้องตาตุ๋ยว่า หนูอยากไป หนูอยากไป หนูอยากไปสามครั้ง ตาตุ๋ยก็ให้หนูไป
ตัวเลือกใดเป็นอักษรคู่มีพยานชนะต้นมากที่สุดนะฮะ
ข้อสามค่ะ ซึมซับความคุ้นเคยชินชา

ก ผิดครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

แสนเรียบง่ายคลายทุกข์เข็น

ตัวเลือกที่สองเนี่ยก็คือมีสอเสือคอควายทอทหาร ขอ ไข่สี่ตัวด้วยกัน เออบ่เป็น หยัง
เอาละครับสรุปกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ครอบครัวของพ่อโต้ยนะครับ
จากจังหวัดอุบลราชธานีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ตอนนี้ครอบครัวอย่างที่บอกครับว่าจะส่งขึ้นมาตามจำนวนดอกกุญแจก็ได้
เราได้สองดอกจะส่งขึ้นมาสองคนก็ได้หรือจะส่งเพียงคนเดียวก็ได้
เพราะฉะนั้นครอบครัวจะเลือกส่งใครมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ

เดียวหรือว่าจะเลือกสมาชิกในครอบครัวครับ

มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอก

จิ๊บจะเลือกกุญแจ ดอกไหนครับ

อีกหนึ่งดอกที่เหลือจะเลือกดอกไหนครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาให้ทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

เพราะฉะนั้นสี่สิบวินาทีต่อไปนี้ มีคุณค่ามาก

แล้วขอให้ไขปั๊บออกปุ๊บเลยนะฮะ

ออกแล้วหนึ่งดอก

ออกแล้วสองดอก

ถ้าอย่างนั้นเรามาดูโบนัสหลังตู้ที่สี่
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่ง หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ตู้ที่หนึ่งครับหลังตู้โบนัสคือห้าพันบาท
หลังตู้โบนัสตู้ที่สามคือข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
อยู่นี่เอง วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของพ่อโต้ยนะครับจากอุบลราชธานี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาท
พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมรายการ

พอได้ดูรายการแล้วอยากมาก็ได้มาสมใจแล้วก็ดีใจนะครับ
ก็อยากให้ชีวิตครอบครัวคนไหนที่ ตกยากเหมือนผม
อยากให้เขาได้มารายการนี้ครับผม
พ่อมีอีกหลายชีวิตที่เกิดวิกฤตคล้ายกับพ่อ
โดยเฉพาะเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ

เพราะฉะนั้นพ่ออยากให้กำลังใจอะไรกับคนทางบ้านที่ดูรายการเราอยู่เชิญเลยครับพ่อ
สู้นะครับอย่าหดหูอย่าห่อเหี่ยว
แล้วก็ มีพลังครับแล้วก็สู้ครับผม
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะต้องเหนื่อยกายต้องทุกข์ใจ
แต่หัวใจของคนเป็นพ่อก็พร้อมที่จะสู้เพื่อทุกคนในครอบครัว
ผมขอฝากครอบครัวของพ่อโต้ยไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
และขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งครอบครัวนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่
และทุกชีวิตที่มาในวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
พี่เขาเป็นโรคเขาเขาก็จะเดินไม่ไหวแฟนเนี่ยเป็นโรคกระเพาะร้ายแรงป้าก็ทำงานหนักขึ้นที่ความเป็นห่วงก็เรื่องความอดอยากของลูกหลาน
ยายกับตาต้องทำงานหนักก็หา

ปอกแห้วใส่ถุงจำนวนสี่ถุงภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น